มีคลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูค่ะคุณผู้ชมคลิปสั้นแต่ถ้าเป็นปุ้ยนะ
บอกเลยว่าอายนึกถึงคำของพี่เลยเจ็บไม่เท่าอาย
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องใส่เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเขาอยู่ในรถยนต์นะคะเขาก็ถ่ายคลิปมา
แล้วให้เราเห็นแบบนี้สุดท้ายจบไม่สวยค่ะ
ดีแม่งไม่ตกไอ้นี่นะ
เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมเบิ้ลเครื่อง

น่าจะเป็นผู้ชายนะคะนี่นี่แล้วเห็นไหม
พุ่งชนเข้ากับถังขยะแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ตรงนั้น
ดีนะไม่ชนคุณผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่
เป็นเด็กด้วยนะพี่ว่า เด็กป่ะ เนี่ย เนี่ยแล้วเจ้าของคลิปบอกว่า เด็กฮะ
ต้องไปช่วยซ่าดีนะ
โอ้โห เออแต่คลิปตัดไปก่อนนะคะ
เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคิดว่ายังไงคะน่าจะเผลอไปบิดไหม
บิดแล้วฮะแล้วก็ตบเกียร์คือ มือยังบิดค้างอยู่ เออ
คราวนี้ความแรงที่บิดไว้ในมือพุ่งไปเลยฮะ
คือเคราะห์ดีที่มันไม่แรงนะ โอ้โ ห ครับใช่ ถ้าแรง น่าจะทะลุต้นไม้เลยนะคะ
น่าจะเจ็บหนักเลยนะเห็นไหมจังหวะนี้คือเจ้าตัวเองก็คงตกใจอะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม นี่ค่ะเป็นคลิปที่โพสต์โดยเพจ Facebook
อีซ้อขยี้ข่าวสองนะ นำมาโพสต์ไว้
แต่ไม่ได้บอกพี่กัดว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรนะคะ
น้องคนข้างเสื้อแดงถึงขั้นยืนงง

สงสัยตกใจแล้วบิดซ้ำไหม เออจังหวะสอง ซ้ำด้วยนะฮะ